พาไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันต่อ
ที่นี่ชาวบ้านเขาเล่าลือกันต่อมาว่าโอ้ย
ศักดิ์สิทธิ์มากเลยสำหรับเจ้าพ่อประตูโขง
กับพระเจ้าทันใจ
ถึงขั้นว่ามีคณะลิเกมาแก้บนกันทุกอาทิตย์เลยนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่ศาลเจ้าพ่อประตูโขงและพระเจ้าทันใจอยู่ที่บ้านกู่แดงตำบลหนองแฝก
อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ดูจากพวงมาลัยน้ำดงน้ำแดงข้าวของที่มาไหว้แล้วนั้น
ก็เชื่อว่าคนมาเยอะจริงนะฮะใครที่เป็นชาวเชียงใหม่ส่วนมากเขาจะรู้กันดีว่า
สารเจ้าพ่อประตูโขงแห่งนี้นะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่เคารพสักการะมายาวนานแล้ว
อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมว่ามันมีเสียงล่ำลือกันมาส่วนหนึ่งของชาวบ้านที่เขามากราบไหว้ขอพร
ได้พรกลับไปสมหวังดั่งตั้งใจนะอย่างเช่นเขาบอกว่าถ้าจะมาขอเรื่องที่ดิน
ขายถี่ดินเอ่ยขายนาขายไร่อะไรอย่างนี้นะ ให้มาบอกเจ้าพ่อประตูโขงแล้วมีเคล็ดลับด้วยนะ
ว่าถ้ามาบอกเจ้าพ่อแล้วเนี่ยให้เอาสำเนาโฉนดที่ดินมาฝากไว้ในศาลเจ้าพ่อด้วย
จะขายที่ตรงไหนล่ะเนี่ยสำเนามาก่อนนะแล้วก็มาอธิษฐานบอกเจ้าพ่อไว้แล้วก็ฝากสำเนาโฉนดที่ดินไว้ในศาลเจ้าพ่อเลย
สำเนาเท่านั้นนะ เอาโฉนดที่ดินจริงๆอะเก็บไว้นะเดี๋ยวเผื่อจะขาย ที่ถ่ายเอกสารนะไอ้ของจริงไม่ต้องเอามา
ต้องเอามาเดี๋ยวเผื่อจะขายหาไม่เจอแย่เลยนะคะสำเนามาเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านเขาแอบกระซิบด้วยนะบอกว่านี่ทำแบบนี้หลายต่อหลายคนนะเขาสำเร็จตามคำที่เขาขอพรเอาไว้ทั้งนั้นเลย
ที่ขายทางได้ด้วย นอกจากนี้คุณผู้ชมนอกจากศาลเจ้าพ่อประตูโขงแล้วนี่อีกหนึ่งจุดบริเวณนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจค่ะ
ที่นี่ก็ร่ำลือกันมาเหมือนกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากไม่แพ้กันโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภ
เขามีบทสวดคาถาบูชาพระเจ้าทันใจไว้ไปถึงก็เนี่ยจุดทูบ ท่องนโมสามจบแล้วก็สวดตามไปนะคะ
ชาวบ้านส่วนหนึ่งที่สมหวังนะคุณผู้ชมไ ม่ใช่ทุกคนที่สมหวังเราต้องบอกแบบนี้ บางคนเขาก็สมหวังเขาก็จะจ้างคณะลิเกแบบเนี้ย มาเล่นมามาเขาเรียกว่ามาแก้บนอะคุณผู้ชม ครับอืม
เป็นลิเกพื้นบ้านรวมไปถึงรำวงย้อนยุคหรืออะไรต่างเนี่ยค่ะนำมาแก้บนแบบนี้เพราะชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเจ้าพ่อประตูโขงท่านจะโปรดปรานการแสดงสองประเภทนี้มากก็คือลิเกกับรำวงย้อนยุค
นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทุกๆอาทิตย์ถึงมีคนนำลิเกพื้นบ้านมาจัดแสดงเป็นการแก้บนนะคะก็คือแก้บนกันเยอะจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมมาบอกมาเล่าสู่กันฟังนะ คือไม่ได้บอกให้คุณผู้ชมงมงายแล้วจะต้องไปจะต้องขอพรแล้วจะต้องได้นะคะคือเวลาเราไปครับ กราบไหว้ไปขอพรอะมันเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจเนาะมันทำให้เรารู้สึกสบายใจนะคะแต่อยากแนะนำนิด นึงถ้าเกิดว่าใครครับ ใช่ อืม
จะขอเรื่องของโชคลาภนะถ้าคุณขยันทำมาหากินอะคุณรวยเร็วแน่แต่ ถ้าคุณหวังจะรวยทางลัดอย่างเดียวอะ มันก็จะช้าหน่อยเพราะมันก็จะพลาดกันบ่อย เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะถูกหรือใครจะไม่ถูก ไม่ใช่ว่า ไปขอร้อยคน แล้วได้ร้อยคนมันก็ ไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชอืม อืม เผลอๆไม่มาด้วย อืมอืมครับค่ะ มกันด้วยค่ะ อา สุดยอดเลย ยินดี แทนชาว
บ้านแถวนี้จริง ๆทุกอาทิตย์ ได้ดูลิเก ทุกอาทิตย์นะเหมือนมีหนังกลางแปลงเหมือนมีลิเกมาจัดแสดงเป็นแบบว่าเป็นเทศกาลอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นกำไรของชาวบ้านแถวนั้นไปนะจ๊ะ